งานจักสานตะกร้าที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของพื้นที่บ้านบางพึ่ง คือการจักสานตะกร้ารูปทรงเปล ที่มีความอ่อนช้อยสวยงาม ด้วยการประดับตกแต่งหูหิ้วให้มีลักษณะเหมือนทรงขาแมงมุมที่มีการดัดให้โค้งงอ
และมีความโดดเด่นด้วยการสานจากเส้นหวายขนาดเล็กที่มีความละเอียด ทำให้เกิดลวดลายสวยงาม ตะกร้ามีความแข็งแรงทนทาน
อีกทั้งวัสดุที่นำมาประดิษฐ์เป็นตะกร้าทรงเปลอย่างหวาย และไม้สักมีคุณสมบัติที่ทำให้ตะกร้ามีความแข็งแรงทนทาน